มาดูความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทรากันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าทนมานานแล้วทนมาสุดแล้วแล้วจะไม่ทนต่อไปแล้วนะคะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะวงดุริยางของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดฉะเชิงเทราคุณ
ซ้อมกันเสียงดังมากถามว่าเอาแล้วทำไมอะ
มันเสียงดังเวลาตีหนึ่งตีสองเวลาหลับนอนของชาวบ้าน นะคะ เป็น แบบนี้ทุกเสาร์อาทิตย์อ้าว ไม่ใช่เวลา แล้ว
เคยไปพูดคุยกับคุณครูแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
คืออย่างนี้เรียกว่าผิดการละคือผิดเวลาแต่ถูกเทศะเพราะเขาซ้อมกันในโรงเรียน
คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
โอ้โห ถ้าเป็นใกล้บ้านเราอะคุณสุภัสรา ปุ้งป้องปุ้งชึง เออไม่ใช่ ตรึงตรึงตรึงตรึงตรึงตรึงโอ้โห ไม่ไม่ได้ ไม่ได้หลับได้นอนกันเลยแหละคุณ
มันเสียงดังจริงนะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือจะบอกว่าขยันถูกแล้วนะ
ซ้อมถูกแล้วแต่ช่วยดูด้วยว่าไปเดือดร้อนถึงคนอื่นหรือเปล่า
เรื่องราวเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
มีการโพสต์เขียนข้อความระบายความในใจ
เธอบอกว่าฝากผู้ที่เกี่ยวข้องดูแลด้วย
สร้างความรำคาญความเดือดร้อนมาก
ขอความร่วมมือจากครูผู้สอนหลายรอบมาก
แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง

เสาร์อาทิตย์เป็นเวลาที่ทุกคนพักผ่อนถูกไหม ทุกคนไม่ได้ทำงาน ใช่ค่ะ ค่ะ

ถามว่ามีอะไรคืบหน้าไหมได้ผลไหม

เพราะว่าตำรวจไปเนี่ยไปตรวจที่โรงเรียนปรากฏว่าประตูเนี่ยล็อก
ตำรวจเขาก็เลยเข้าไปไม่ได้นะคะ
เธอก็เลยเอาล่ะตัดสินใจติดต่อไปที่ครูผู้สอนเลย
แต่ทางครูตอบกลับมาว่า
ว่า โอ้โหฟังแบบนี้แล้วยิ่งเดือดคูณสองเลยนะ
ครูตอบกลับมาว่าเดือดร้อนมากนักใช่ไหม
ก็ให้ไปแจ้งความเอาเอง
แล้วพอไปแจ้งความตำรวจก็เข้าไม่ได้อีก
ตำรวจเข้าไม่ได้อีกแล้วนี่คือคืออะไรคะ
เนี่ยแต่กลายเป็นความเดือดร้อนนะคะ
เจ้าของโพสต์บอกว่าแจ้งตำรวจก็แล้ว
บอกครูผู้สอนก็แล้วไม่มีอะไรคืบ
ก็เลยแจ้งสื่ออย่างไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ
ไทยรัฐทีวีทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้ท่านนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นฝากฝากด้วยนะคะ
จริงแล้วท่านดูข่าวเราอยู่ท่านรู้ตัวนั่นแหละ
โรงเรียนไหนยังไงก็ปรับปรุงด้วยนะ
ค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้มีบ้านเขาอยู่ใกล้โรงเรียนนะเนาะ
เป็นห่วงเขาเดี๋ยวเขานอนไม่หลับกันเนี่ยนะคะ